อะไรอร่อยดีกว่าเริ่มจะหิวแล้ว
แล้วบอกเลยว่าเมนูนี้มันเก๋มากนะคุณไม่ซ้ำใครเลย
ที่จังหวัดสมุทรสงครามเมนูก๋วยเตี๋ยว
เขาเอามะพร้าวมามิกซ์ผสมกับก๋วยเตี๋ยว
ออกมาหน้าตาน่าทานมากจะเป็นยังไงติดตามในช่วง

กิน

คือเสิร์ฟมาเป็นลูกมะพร้าวเลยแล้วคุณดูเนี่ย

สุดยอดคือฉันเคยเห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวลำไย
อะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเคยเห็นแต่เนี่ย
ถ้าไม่บอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวผมนึกว่าไอ้ห่อหมกทะเล

ที่ร้านคุณย่าก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวอ่อนนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านปราโมทอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
คือตรงนั้นมะพร้าวเยอะไงคุณใช่ไหมล่ะ
แล้วเขานำก๋วยเตี๋ยวใส่ชามมะพร้าวอ่อน
มีแบบน้ำใสต้มยำเย็นตะโฟหมูแล้วก็ทะเลมีหมดเลย
นอกจากว่าจะดูเก๋ไก่ไม่ซ้ำใครแล้วเนี่ยนะ
คือทางร้านเขาใส่น้ำและเนื้อมะพร้าวอ่อนลงในก๋วยเตี๋ยวด้วย

เรียกเลยว่าอร่อยแบบเต็มลูก
เขาไม่ได้เอาไปต้มรวมในหม้อน้ำซุปนะคะต้องแยกเอาไว้นะคะ
เจ้าของร้านคุณอนุสราเตชสกุลบอกว่า
สำหรับก๋วยเตี๋ยวในชามลูกมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะทางร้านจะเลือกมะพร้าวน้ำหอมจากต้นที่กลายพันธุ์
เนื่องจากว่าผลมันใหญ่ แล้วก็ทำให้ลูกค้าแบบอร่อยแบบจุก
ส่วนเนื้อมะพร้าวจะเลือกมะพร้าวที่มีเนื้อแบบว่าชั้นครึ่ง
เพราะว่าเนื้อมันจะนุ่มเด้งคือมันจะไม่ได้เละเกินหรือแข็งเกินไปใช่ไหม
ส่วนราคาคุณเท่าไหร่ถ่าย
เท่าไหร่เหรอผมว่าถ้ามีมะพร้าวแบบนี้ตั้งแปด แปดเก้าสิบบาท
ถ้าใส่ลูกมะพร้าวอ่อนนะถ้าเป็นหมูนะห้าสิบบาท

ถ้าเป็นเครื่องทะเลหกสิบบาทถูกมากแต่ถ้าแบบธรรมดาใส่ชามสามสิบห้าบาท
ห้า ถูกมากนะคือมะพร้าวลูกนึงก็ยี่สิบห้า สามสิบบาทแล้วอะ เฮ้ยทำเป็นเล่น
ใช่ไหม ใช่ไหมลูกใหญ่อย่างนี้นะคะแล้วก็ยังมีเมนูอื่น
พวกตามสั่งยำหัวปลียำตะไคร้ยำแหนมยำหมูยอ
เริ่มต้นห้าสิบบาทร้านเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นไปไม่ถูก
สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วจ้า
ไปลองดูนะผมว่ามิติใหม่เหมือนกันนะเนี่ย

เล็กน้ำต้มยำมะพร้าว

กลืนน้ำลายเลยอ่านต่อไม่ได้